เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกับการออนทัวร์ที่อำเภอหัวหิน
โดยเราขอปิดท้ายด้วยเมนูเส้นพาสต้าที่หน้าตาอาจจะแปลกตาไปสักหน่อย
ฝีมือของเชฟที่มีประสบการณ์มายาวนาน
เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามคุณน็อตไปพบกับเจ้าของร้านพร้อมๆกันค่ะ

เล่าประสบการณ์การเป็นเชฟของเจ้าของร้านให้ได้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
เชฟมาเมืองไทยครั้งแรกทำงานที่ฟาราเบล่า

แล้วก็มาเปิดร้านลากาป้าตรงหน้าวัดหัวหินนะครับประมาณ หก ปี

พอเปิดร้านตัวเองเนี่ยลูกคงลูกค้าก็มารู้ว่าเชฟเปิดก็มากันเต็มไปหมด

เป็นสไตล์อิตาเลียน แล้วก็เป็นออกแนวมีสีสันหน่อย
จากรูปและก็สีที่เห็น

โซนชั้นหนึ่งก็จะเป็นสำหรับ lunch time

เมนูขึ้นชื่อที่เป็นเมนูเส้นของทางร้านแอนเรียคืออะไรครับ
ก็จะเป็น agnolotti truffle sauce
แล้วก็เสิร์ฟด้วย black truffle ข้างบน

เดี๋ยวขออนุญาตบุกเข้าไปหาเชฟในครัวเลยได้ไหม

ไปทางไหน โอเค ทางนี้นะครับผม ครับ เล่าเส้นเป็นเรื่องมาถึง
ที่ร้านทั้งทีแต่น่าเสียดายจริง ๆ ที่วันนี้คุณแอนเดรียติดภารกิจที่ต่าง

กลับมาไม่ทัน แต่ก็ได้เตรียมเชฟมือหนึ่งที่คุณแอนเดรียหมาย
ปั้นมือด้วยตัวเองมาคอยต้อนรับเราอย่างดีค่ะ และตอนนี้เชฟ
ชัดก็พร้อมจะมาให้ความรู้เรื่องราวของการทำพาสต้าอยู่ในครัวแล้วล่ะค่ะ
เชฟครับสวัสดีครับแหมกำลังเตรียมวัตถุดิบเลย

คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะไม่คุ้นเคยกับคำว่า

เราจะมาไขข้อข้องใจกันค่ะ
กงฟีนะคะเป็นวิธีการทำอาหารและถนอมอาหารของประเทศฝรั่งเศส
ด้วยการดองเนื้อสัตว์ไว้ในน้ำมันจากกระดูกสัตว์ชนิดนั้นๆ
เชฟชัดบอกว่าจะนำส่วนขาเป็ดมาหมักกับน้ำมันมะกอก
เกลือกระเทียมใบกระวาน ไทม์ จูนิเปอร์เบอรี่ และผักชีฝรั่ง
จากนั้นนำไปแช่ในน้ำมันเป็ดละลายแล้วอบให้สุก
โดยใช้ความร้อนต่ำกว่า แปดสิบห้า องศาเซลเซียส
จากนั้นเก็บขาเป็ดที่เย็นแล้วในภาชนะราดด้วยน้ำมันเป็ดให้ท่วม
ซึ่งจะทำให้สามารถเก็บรักษาขาเป็ดไว้ในตู้เย็นได้นาน สามถึงหก เดือน
แต่ถ้าเก็บบรรจุกระป๋องจะเก็บได้หลายปีเลยแหละค่ะ
และข้อดีของการทำกงฟรีก็คือเนื้อและผิวของเป็ดยังอยู่ในสภาพที่ดีไม่บวมน้ำ
และคงความสมบูรณ์ของคุณค่าทางอาหารไว้ด้วย
ส่วนมากนะคะจะนำมาปรุงอาหารโดยการอบและทอดให้เหลืองกรอบ
และน้ำมันที่ใช้จากการหมักเสร็จแล้ว ก็สามารถนำกลับมาใช้ทำอาหารได้อีกด้วยค่ะ
อันนี้คือส่วนผสมทั้งหมดของเมนูที่เราจะทำในวันนี้

เขาจะใช้สุนัขในการหา
ใช้สุนัขหา ครับ พันธุ์อะไรพันธุ์อะไร อ่า
ผมไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไรครับแต่ว่าสุนัขที่เอามาหาเนี่ยจะมีราคาแพง
เพราะว่าต้องฝึกยากเพื่อในการดมกลิ่นทัฟเฟิล

ใช่แล้วก็ทัฟเฟิลนี่ก็จะมีสองสีคือมีสีขาวกับสีดำ

ใช่ครับเป็นช่วงของเขาเพราะว่าเห็ดพวกนี้จะปลูกเองไม่ได้
สีขาวนี้จะโลประมาณ สองแสนบาทต่อกิโล

สีขาวจะมีแค่ช่วงตุลาเท่านั้น
ใช่ครับตุลาจนถึงช่วงฤดูหนาวครับ

อันนี้ก็คือเป็น truffle plate ครับคือ

แล้วเขาก็มาแปรรูปให้เป็นครีมอีกทีหนึ่ง

ครับ โฟกาครับเดี๋ยวเรา pan fry แล้วก็อันนี้ โฟกรานะฮะเดี๋ยวเราไปปิ้งบนกระทะนะฮะ
ครับเดี๋ยวเราต้มเส้นก่อนนะครับเพราะว่าระหว่างรอเส้นเราก็มา cooking ซอส
ได้ครับตอนนี้นะฮะเราก็ใส่ไปในหม้อต้มเลย

ประมาณสิบนาทีครับเพราะว่าครับเส้นสดเนี่ยเวลา เขาสุกเขาจะลอยตัวขึ้นมาเองครับ
เรื่องราวของเส้นพาสต้าที่ชื่อว่าอโนรติ ตามตำนานแล้วนะคะ
มีต้นกำเนิดจากแคว้นปีเอมอนเตที่ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของประเทศอิตาลีค่ะ
โดยอโนรตินี้นะคะจะทำจากแป้งพาสต้ารีดเป็นแผ่นนำมาห่อไส้ต่างๆ
เช่นเนื้อวัวบดเนื้อปลาผักหรือชีส
แล้วพับครึ่งปิดขอบให้เรียบร้อย
ซึ่งทำให้ดูแล้วมีรูปร่างคล้ายกับเกี๊ยวนั่นเองค่ะ
ซึ่งเจ้าพาสต้าชนิดนี้นะคะจะมีรูปร่างและชื่อเรียกที่แตกต่างกันไป

จะทำเป็นรูปสามเหลี่ยมเรียกว่า

ได้ความรู้เรื่องพาสต้าชนิดนี้กันไปแล้ว
ลึกความรู้เรื่องอะไรกันต่อบ้าง
ตอนนี้รอเขาต้มสุกเราก็ไปทำซอสกันครับเชฟ ใช่ครับเริ่มแรกเป็นวิปปิ้งครีมก่อนครับ
วิปปิ้งครีมนะฮะอุ่นให้ร้อนอุ่นให้ร้อน ไม่ต้องร้อนถึงกับเดือดครับ
ร้อนแค่นิดนึง ต่อด้วยชีสครับ อ่าต่อด้วย ชีสนะ
เพราะว่าเราต้องละลายชีสต้องละลายชีสให้เข้ากับวิปปิ้งครีมก่อน
จากนั้นแล้วก็คนช้าช้าครับ คนช้าช้านะฮะให้เขาดูมีความครีมมี่ขึ้นมาหน่อยนะฮะ
ใช่ครับคือพอครีมเราเริ่มเดือดเราก็ไม่ต้องตั้งไฟแล้วครับแค่แค่นี้เขาเขาก็ละลายแล้ว
หลังจากนั้นก็เป็นอ่าเป็นสต๊อกก่อนแล้วกันครับ ครับ สต๊อกนะฮะสต๊อก เนื้อนะฮะตัวนี้นะฮะ
อันนี้เราใช้เนื้อโคขุนกับกระดูกไขกระดูกท่อนขาของออสเตรเลียครับ
ส่งกันประมาณสามวัน ใช่ครับ เคี่ยวสามวันเหรอ กว่าจะได้แบบนี้
ครับแล้วก็ต้องเคี่ยวหม้อหนึ่งหม้อใหญ่ๆประมาณ ยี่สิบ ลิตร แล้วก็เคี่ยวเหลือประมาณได้แค่ สี่ห้า ลิตรประมาณเนี้ย
อันนี้มันจะมีความเข้มข้นของตัวเนื้อวัวอยู่ ครับเราก็เริ่มได้
เข้ามาแล้วฮะ จากนั้นก็ต่อด้วย truffle sauce นะครับ truffle paste ใช่ไหมฮะ truffle paste นะฮะ จากเราได้สีจากน้ำ truffle paste ครับ

เราก็จะสไลด์ทัฟเฟิลครับผมตามจำนวนกรัมที่แขกต้องการ

คือปกติเนี่ยเมนูนี้ถ้าไม่มีทรัฟเฟิลสดเนี่ย

ถ้าต้องการทัฟเฟิลสดเนี่ยก็จะเพิ่มเป็นกรัม
คิดราคาเป็นกรัม กรัมละกี่บาทครับ ใช่ครับผม
ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทครับ สองร้อยห้าสิบบาทเมื่อกี้ห้ากรัม ใช่ครับผม
พันสองร้อยห้าสิบบาท เฉพาะทรัฟเฟิลอย่างเดียวนะ เพราะว่าอย่าลืมว่าทรัฟเฟิลดำเนี่ยกิโลละสองหมื่น ทานทานทานยังไงเอ่ยก็ทานเข้าไปเลย กับทรัฟเฟิล สด ตรงนี้ ครับผม ครับผม ใช่ครับผม ก็ คือฟัวกราทรัฟเฟิลแล้วก็เป็นซอสครับผมมันจะเข้ากัน ใช่ครับผม ทานคู่กันหมดเลย
มันจะได้ความหอมของทรัฟเฟิลแล้วก็ หอมของฟัวกราอีกอย่างหนึ่ง ครับผม หอมมันขึ้นจมูกเลยนะ ทรัฟเฟิลมันหอมทั้งทรัฟเฟิลสดเองก็ตามหรือว่าตัวที่เป็นซอสเองก็ตามมันหอมขึ้นจมูกเลย
เนื้อเป็ดที่ผ่านการสโลคุกก็นุ่ม ไม่เหนียวไม่กระด้างแล้วก็ไม่มีกลิ่น ใช่ครับ
เป็นรูปลักษณ์ของสีธงชาติแห่งอิตาลี
ก็คือเหมือนกับทงชาติอิตาลีแหละ
ที่มีเขียวขาวแล้วก็แดง

ที่อยู่ในช้อนเดียวกันแบบนี้นะครับผม

นี่ก็คือเมนูที่ได้รับความนิยมของทางร้านแอนเรียแห่งนี้

นอกจากเมนูเส้นแล้วที่นี่ยังมี

ทุกอย่างอยู่ในนี้นะฮะ

แล้วก็มีความหอมของทรัฟเฟิลด้วย

ทุกอย่างหอมอบอวนอยู่ในปาก
อืมอืมหอมอบอวนไปหมดเลย
นอกจากเมนูพวกนี้ยังมีเมนูอีกหลากหลายเลย

แล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ

ค้นหาเมนูเส้นอนาชาติของเล่าเส้นเป็นเรื่องครับ

ทำให้เราได้พบทั้งความสนุกอิ่มอร่อย
และได้เคล็ดลับความรู้ของแต่ละร้านที่แตกต่างกัน
นำมาแบ่งปันให้กับชาวเล่าเส้นได้รู้

ยังไม่ได้แพลนไปเที่ยววันหยุดสุดสัปดาห์ที่ไหน
ก็ลองให้หัวหินเป็นหนึ่งตัวเลือกของคุณผู้ชมด้วยแล้วกันค่ะ

เรายังคง on tour ค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติในอำเภอหัวหิน
กับบรรยากาศสนุกๆและมันกว่าเดิม
พบกับก๋วยเตี๋ยวชมสวนไฮโซรสชาติเข้มข้น
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำบ้านจุดเจ้าดังขายดี
และปิดท้ายกับเมนูวิไลวันคาโบนาร่า
รสชาติดั้งเดิมแบบชาวอิตาเลียนแท้
พลาดไม่ได้เลยนะตะเอง